พระเสด็จจากสรวงเพื่อปวงราษฎร์ คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกข์เข็ญ
เจ็ดสิบปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นหล้ายามราตรี
พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพธิ์แก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่
ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์
ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร
และพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัท โพลีพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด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
สามคนกับรายการทอล์กทะลุดาวกับคืนวันพฤหัสบดี ฮะ

สิ่งหนึ่งที่ต้นเดือนและกลางเดือน

ต้องถามท่านผู้ชมที่อยู่ในสตูดิโอเรา

วันนี้เราบอกคุณว่าเรามีเลขเด็ดเลขดี
ที่นั่นก็ถูกหลายงวด

ใครอยากถูกรางวัลที่หนึ่งยกมือขึ้น

วันนี้คนที่เคยถูกรางวัล
จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
เขาบอกคนนึงเนี่ยถูกจนพลิกชีวิตไปเลย
แต่อีกคนนึงถูกเป็นหลักสิบล้านสามสิบสี่สิบล้าน

อีกคนนึงซื้อเท่าไหร่ก็ถูกถูกถูกถูก

ถูกจนไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรมีไหม
วันนี้มีสองตัวอย่างของดวงให้พ่อหมอดู
อาจจะไม่ใช่ดาราสาวหุ่นดีร้องเพลงเพราะ
หรืออาจจะไม่ได้กุ๊กกิ๊กนะไม่ได้สนุกสนานแพลว
แต่ว่ามีสองตัวอย่างวันนี้ช่วยดูให้หน่อย
และ คำถามที่เราจะถามเขาทำยังไงถึงถูก เออ ยินดี
ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจนเบื่อ
ทำยังไงเขาถึงถูกเอาถูกเอาถูกเอา
ถูกนักถูกหนาถูกถูกถูกถูกถูก
อะถ้าอย่างนั้นไปพบกับตัวอย่างแรกเชิญค่ะ
ขออนุญาตถามว่าหกสิบงวดนี่คือถูกติดติดติดติดติด
ต่อกันเลยค่ะ ตั้ง ไม่เว้นเลยสักงวดเดียว จริง เหรอ
วันเนี่ยได้น้อยสุดคือล้านขึ้น
เคยถูกมากสุดต่องวดนะฮะเท่าไหร่

เราออกมาเราถูกลอตเตอรี่ถึงไม่ชอบเข้าป่าช้า
ทุกครั้งเนี่ยโอ้ยถ้าวันนี้ถูกนะหลวงพ่อพรุ่งนี้หมื่นพวงเลย
ขายที่ร้อยล้านอย่างนี้เขาบนแสนพวงเขาคุ้มนะฮะ
แสนพวงเอาตีสักห้าบาทก็คือห้าแสนบาทแต่เขาได้ร้อยล้านอะ